คนใจร้อนอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ยังวัยรุ่นอยู่เลยอายุสิบสี่ปีนะคะ
อายุสิบสี่ปีโมโหแล้วก็ไปก่อเหตุ
แทงเพื่อนอายุสิบหกได้รับบาดเจ็บ
โดยอ้างว่าโมโหที่ไปแอบดูแฟนสาวของเขาอาบน้ำค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่กู้ภัยไปช่วยเหลือ
นายอดีศรอายุสิบหกปีนะคะ
ถูกเพื่อนรุ่นน้องอายุ สิบสี่ เอามีดแทง คือมีดเนี่ยปักคาที่ชายโครงด้านหลังขวาแบบนี้ค่ะ ต้องรีบนำตัว
พยาบาลให้หมอผ่าตัดเอามีดออกเลย
ล่าสุดแจ้งมาว่าพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาหน้าบ้านเลยค่ะ
หน้าบ้านของคนที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
อยู่ที่ถนนราชพัฒนาตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่กระบี่
ผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกแทงด้วยมีดพับปลายแหลมเข้าที่ชายโครงขวามีดปักอยู่กับตัวแบบนี้
ปรีชาซึ่งเป็นพ่อของผู้บาดเจ็บเนี่ย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณหกคนขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคัน

เรียกนายอดีศรลูกชายที่อยู่ในบ้านให้ออกไปคุยกัน
แล้วหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยถามบอกว่าลูกชายเนี่ยไปแอบดูแฟนเขาอาบน้ำใช่ไหม
ลูกชายก็ยอมรับระหว่างนั้นมีคนมาตบนายอดีศร

แล้วจังหวะนั้นพ่อบอกว่ามีวัยรุ่นอีกคนนึง
ก็ฉวยโอกาสตรงนี้แหละแทงลูกแล้วก็พากันหลบหนีไป
ซึ่งกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับลูกชายนี่แหละนะคะ
ระหว่างที่ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหกคนได้เข้ามอบตัวนะคะ
คนแทงคือเด็กชายเอกเป็นเด็กชายค่ะเพราะอายุสิบสี่
ก็สารภาพโดยอ้างว่าที่ทำลงไปเพราะว่าโกรธ
ที่คนเจ็บนั้นไปแอบดูแฟนเขาอาบน้ำที่บ้าน
ก็เลยตามมานะคะส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ร่วมก่อเหตุตำรวจจึงพาทั้งหมดไปสอบสวนที่สพเมืองกระบี่
แล้วก็ต้องรอผลตรวจจากแพทย์ว่าคนเจ็บอาการสาหัสหรือไม่นะคะ
ถึงจะแจ้งข้อกล่าวหากลุ่มที่ร่วมกันก่อเหตุได้ค่ะ มีเรื่องอะไรกันมา มันเป็นเรื่องของผู้หญิงอะครับ ใส่อะ เขาเรื่องอะไรกัน เขาปีน้องน้ำดูเมียผมเปลี่ยนเสื้อผ้า บ้าน เมียผมครับ เป็นเรื่องเรื่องนี้มาอีกเรื่องแล้วคือเรื่องเพื่อนผมกับน้องผมคือ เขาเหมือนพยายามจะลวนลามมันคือเพื่อนผมมันนอนรับอยู่ ที่ไหนอะที่บ้าน เรา เบื่อใด ใส่อะ
ตำรวจเนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็เชิญตัวนายปรีชาพ่อของนายอดิศร
ผู้บาดเจ็บมาสอบปากคำในฐานะพยาน
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหกรายเนี่ยนะคะ

สอง ตำรวจก็คุมตัวไว้ทั้งหมดนะคะ
แล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนคนที่แทงจะแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ
ที่พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
และจะประสานสหวิชาชีพเข้าร่วมสอบปากคำ